กรีนอัศดาพรคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยออกมาประกาศว่ากำลังคบหาดูใจ
อยู่กับนักแสดงหนุ่มร่วมสังกัดนะคะคุณผู้ชม
งานนี้เนี่ยนักข่าวของเรารวมไปถึงชาวโซเชียล

ไปสืบเสาะเจาะหาความจริงว่าเฮ้ย

ผลไปออกที่หนุ่มธันวาสุริยจักร
แต่เจอแบบนี้นะคะนักแสดงสาวก็ตอบแบบบ่ายเบียง

ซึ่งเธอก็แอบเปลยนะคะว่ายกให้ฝ่ายชายเป็นคนพิเศษ
และอยากรอให้ธันวาเป็นผู้บอกเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
คือไม่อยากจะออกตัวแรงไงไปฟังเสียงของเธอกันดีกว่าค่ะ
มาหรือเปล่า

ก็มีอีกหลายคนที่พิเศษสำหรับเราเหมือนกัน

คนอาจจะตีความได้หลายความอะไรอย่างนี้ค่ะ ดูใจกับธันวาเลย
อันนั้นให้ทางนู้นเขาตอบเองแล้วกันนะคะ คิดว่า
กินว่าก็ ทางเรา กินก็โอเคก็โอเคค่ะถือว่าก็รู้สึกดี
อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีถ้าเขาออกมาพูดว่าใช่ก็อันนี้ก็คงต้องมาคุยกันอีกที
ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูก็ไม่รู้
เขายังไงเหมือนกันตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังคุยกันเหมือนเดิมค่ะหมายถึงว่าก็คุยแบบปรึกษากันเหมือนเดิมก็คงระยะเวลามั้งคะ
พอคุยมาเรื่อยมันก็เออถูกอกถูกคอกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต ก็มี
ก็มีค่ะก็มีคนเข้ามาคุยเหมือนกัน
แต่เราก็เลือกอะไรอย่างนี้

คิดเรื่องของการตัดสินใจของเราสองคนด้วย
หนูว่าเขาก็ต้องยอมรับการตัดสินใจของเรา

แล้วก็ถ้ามันจะต้องมีอะไรคืบหน้า